ชวนกินเมนูนี้หน่อยนะคะขนมจีนแกงไก่โรตีกรอบ
ใครเคยกินบ้างหน้าตาเป็นยังไงไปดูหน่อยค่ะ
คือจะบอกว่าขนมจีนแกงไก่ก็เคยกิน
โรตีแกงไก่ก็เคยกินแต่นี่คือขนมจีนแกงไก่โรตีกรอบ
โอ้ มันยังไง โรตีกรอบด้วยเหรอ อะดูดูดูนะคะร้านนี้ร้านเอา
ร้านเอา เออแจ็คอะไรนะ
โอ๊ยลิ้นม้วนขึ้นไปถึงเพดานเหงือกแล้วเนี่ย
แฟมิลี่อาวเวอร์แฟมิลี่
พวกเรา ใช่ครอบครัวเรานะคะ
อยู่ที่จังหวัดตราดชวนกินเมนูเด็ดที่ไม่เหมือนใคร
ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่โรตีกรอบ
พร้อมกับมีอาหารตามสั่งอื่นด้วยนะมีผัดกะเพราเนื้อราดข้าวด้วยนะ
ลูกค้าเขาบอกว่าลูกค้าต่างชาติติดอกติดใจมาก
คุณธนาพรบอกว่าเป็นคนที่ชอบทานขนมจีนแกงเขียวหวานไก่
ผัดกะเพราเนื้อมากเขาก็เลยอยากเปิดคาเฟ่กับน้องสาว
แล้วทำอาหารตามสั่งเล็กอย่างนี้ค่ะ
ลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่ต้องเดินทางเข้าตัวเมือง
เพราะว่าร้านเขาเนี่ยค่อนข้างอยู่ทางชนบทนิดนึง
ซึ่งทางร้านเนี่ยมีกาแฟขายด้วยก็คือเป็นคาเฟ่เนาะ
แล้วก็มีการดัดแปลงสูตรเพิ่มเติมก็คือทำเนี่ยแกงเขียวหวาน
แล้วก็มีแป้งโรตีปลาทอดกรอบกินกับขนมจีนแกงเขียวหวาน
ปรากฏว่ามันเข้ากันดีก็เลยทำให้ได้รสชาติใหม่
แปลกใหม่ไปกว่าเดิม เออ โอ้นี่ดูดิ
เห็นไหมคือปกติแล้วเขาทานกันอยู่แล้วทางใต้
โรตีแกงแล้วก็โรตีแกงเขียวหวานนี่เขาก็ทานกันอยู่แล้ว
แต่เนี่ยอยู่จังหวัดตราดไง ก็อาจจะแปลกแตกต่าง
เพราะว่าคนที่นั่นอาจจะหาแบบนี้ทานยังไม่ค่อยได้
แล้วก็เนี่ยมีโรตีกรอบทอดลงไปแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าลูกค้ามาลองทานแล้วก็ติดอกติดใจ
ก็เลยกลายเป็นว่านี่คือเมนูซิกเนเจอร์ของทางร้านไปแล้ว

เนี่ยนะคะเขาก็จะทำเคี่ยวกะทิก่อนใช่ไหมแล้วก็ใส่พริกแกงคนไปจนน้ำพริกละลาย
แล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปใส่เครื่องปรุงต่างเครื่องเคียงต่างปรุงรส
พอสุกปั๊บก็พร้อมเสิร์ฟนี่คือแผ่นโรตีทอดกรอบเห็นไหมคะ
เนี่ยก็คือจะเสิร์ฟมาพร้อมโรตีกรอบแบบนี้เลยกับแกงเขียวหวาน
และนอกจากนี้ทางร้านอย่างที่บอกเขามีอีกเมนูนึงก็คือมีกะเพราเนื้อด้วยเนี่ยเห็นไหม
เขามีทั้งขนมจีนทั้งโรตีและแกงเขียวหวาน คือบางทีคุณต้องสั่งแยกไง
โรตีแกงเขียวหวานหรือขนมจีนแกงเขียวหวานแต่อันนี้มาครบจบในจาน ดี ดีจัง
คาเฟ่ของเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะส่วนครัวเนี่ยเปิดเก้าโมงก็คือ

ลูกค้าจองล่วงหน้าได้หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะจ๊ะ

เช้าได้กินไหม กาแฟ
กินกาแฟไปก่อน ถามเยอะจังเลย
ร้านนี้อยู่ตราด ที่สงสัย โอ้ยไปหาก่อนตรงวิภาวดียี่สิบ
แถวบ้านเรียกว่าลูกอีช่างผ่า

ขนมจีนแกงไก่อาจจะเป็นน้ำยาที่หลายคนชอบ
วันนี้ใครชอบกินขนมจีนน้ำยาอะไรก็ส่งมาได้